บุกไปเสมอมาเลเซียศูนย์ต่อศูนย์นะครับในรูปเกมที่หลายคนบอกว่าเป็นรอง
แต่ว่าโค้ชรวมทั้งนักเตะก็บอกว่ามั่นใจนะครับว่าจะเอาชนะได้ในเกมนัดที่สอง ห้า ธันวาคมนี้ครับ
เกมรอบตัดเชือกนัดแรกนะครับเสือเหลืองมาเลเซียเล่นในบูกิจชาริล
ต้อนรับการมาเยือนของช้างศึกทีมชาติไทยท่ามกลางแฟนบอล แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบห้า คนนะครับ
เกมแมชนี้นะครับมาเลเซียทำได้ดีกว่านะครับ
นาที ยี่สิบ ครับเกือบได้ประตูจากการยิงในเขตโทษของซาฟาวีราชิตแต่ว่าฉัตรชัยบุตรพรหมยังป้องกันเอาไว้ได้
นาที ยี่สิบสี่ ทีมชาติไทยได้ลุ้นบ้างนะครับจากจังหวะที่สุภชัยใจเด็ดตักบอลให้กับดุลศรียันเกมนะครับ
ดึงจังหวะรอลูกนี้แล้วก็วอลเล่แต่ว่าไปฉลับแนวรับของมาเลเซียข้ามคาน
ครึ่งหลังนาที หกสิบหก ครับมาเลเซียต่อบอลเจาะแนวรับไทยเข้าไปในเขตโทษครับ
แต่ว่านอชารูอิตรานนะครับ ซัดข้ามคานออกไปจบ เก้าสิบ นาทีเสมอกันไป ศูนย์ต่อ ศูนย์
ต้องไปตัดสินผู้ชนะกันในเกมที่สองนะครับ
หลังจบเกมมิโลวาลาเยวาชกุนซือทีมชาติไทยเผยว่าผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ อาจจะผิดเป้าไปบ้าง
เนื่องจากทีมยิงประตูนอกบ้านไม่ได้ รวมถึงจังหวะการเล่นและพื้นสนามที่ค่อนข้างลื่นก็ไม่เป็นใจนะครับ
แต่ยืนยันว่าไม่มีทีมใดที่อยากเล่นเกมรับด้วยสถานการณ์เช่นนี้ยังถือว่าไม่เสียหาย
และเชื่อว่าเกมหน้าที่จะเล่นในบ้านไทยจะชนะมาเลเซียได้ครับ
ส่วนสรวัตรเดชมิตรเปิดเผยว่าเสียดายที่ไทยไม่สามารถยิงประตูได้พร้อมบอกด้วยนะครับว่าแม้การเล่นเกมรับจะน่าเบื่อแต่ก็ได้ผลการแข่งขันตามที่โค้ชและทีมต้องการครับ
เข้ามาส่งเสียงเชียร์กันคำว่าสู้ๆมันมันพูดคงไม่ยากนะ ขอให้มาเต็มๆแล้วพวกเราคือเต็มที่วิ่งเต็มร้อยเพื่อชาติอยู่แล้วครับขอบคุณครับ
ซึ่งก่อนเกมนะครับพวกเขาได้ร้องเพลงเป็นภาษาไทยว่าสวัสดีครับไทยแลนด์
ด้วยเสียงที่ดังกระหึ่มทั่วสนามไปชมบรรยากาศกันครับ
ก็เป็นมิตรภาพที่ดีนะครับคู่แข่งในสนามแต่ว่าเป็นมิตรกันนอกสนาม
ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับเกมรอบรองชนะเลิศนัดสองครับ
ทีมชาติไทยจะเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถาน วันพุธที่ ห้า ธันวาคมนี้เวลา สิบเก้า นาฬิกา
โดยนักเตะไทยนะครับจะถึงกลับประเทศไทยวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา